มาดูเหตุเศร้าใจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี
เป็นเหตุการณ์หญิงชาวลาวแจ้งจับผัวตัวเองเป็นชาวไทย

ก็เพราะว่าไปข่มขืนลูกสาวแท้ลูกสาวในไส้

น้องอายุเก้าขวบเองอะค่ะข่มขืนต่อเนื่องจากปีหกศูนย์ถึงหกหนึ่ง

ถามว่าแม่รู้ได้ไงว่าผู้ชายคนนี้ไปข่มขืนลูกของเธอ
ก็เพราะว่าไปเห็นภาพเต็มตาเลยค่ะ
เห็นพ่อแท้เดินออกมาจากห้องน้ำกับลูกสาว
นี่แหละก็เลยเค้นลูกสาวว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สุดท้ายแล้วน้องก็เลยยอมเล่าความจริงนะคะ
ล่าสุดตำรวจสภบ้านผือไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้แล้วอายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นชาวบ้านในตะบนเข้าสารอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดอุดรธานี
ควบคุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพักหลังจากที่ก่อนหน้านี้สองวันก่อน

เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุดรธานี
ได้นำตัวนางน้อยนามสมมุตินะคะอายุ สามสิบสี่ ปี เธอคนนี้เป็นชาวลาว
แล้วก็ลูกสาววัยสิบเอ็ดขวบ
เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้ก็คือพ่อแท้ของลูกเธอ
เนื่องจากว่าใช้กำลังข่มขืนกระทำชำราว
ลูกสาวแท้ภายในบ้านพักตั้งแต่ปี หกสิบ ถึง หกสิบเอ็ด ต่อเนื่องรวม สี่ ครั้ง
อันนี้ที่จับได้นะที่จับไม่ได้เนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าอีกกี่ครั้ง
ทีนี้จากการสอบสวนนางน้อยคุณแม่ของน้องที่เป็นเหยื่อ
เธอเล่าบอกว่าอยู่กินกับสามีชาวไทยคนนี้มานาน
ทำอาชีพรับจ้างกรีดยางพารา
กระทั่งตั้งคันลูกสาวคนแรกก็คือน้องที่โดนข่มขืนนั่นแหละค่ะ
พอตั้งคันลูกสาวคนแรก สามีก็โดนจับข้อหาค้ายาบ้า
แล้วก็ถูกคุมขังในเรือนจำจังหวัดน้องคายนานถึงเก้าปีด้วยกัน
พ้นโทษค่ะกลับมาอยู่กินด้วยกันสองปีก็ตั้งคันลูกสาวคนที่สอง
แต่ขณะที่ตั้งคันลูกสาวคนที่สองได้หกเดือน
สังเกตว่ามันมีอาการผิดปกติระหว่างลูกสาวคนแรก
ก็คือน้องอายุสิบเอ็ดขวบที่โดนข่มขืนกับสามีของเธอ
มันมีอะไรที่ผิดปกติไม่ใช่พ่อลูกเขาทำกันหลายอย่าง
หยอกล้อกันลักษณะเหมือนไม่ใช่พ่อลูกอะค่ะ
ก็เลยพยายามสังเกตแล้วก็เฝ้าติดตามดูพฤติกรรมเรื่อยมา
จนกระทั่งกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เธอค่ะเห็นสามีกับลูกสาว
เห็นเต็มตาเลยเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยกัน
ก็เลยไปเค้นถามสามีสามียอมรับเลยนะคะ
ว่าพยายามที่จะข่มขืนน้องจริงแต่ไม่สำเร็จ
ส่วนลูกสาวสุดท้ายยอมเล่าให้คุณแม่ฟังนะคะ
บอกว่าถูกพ่อใช้กำลังข่มขืนมาแล้วถึงสี่ครั้ง
และข่มขู่ด้วยว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเดี๋ยว
ฆ่าให้ตายยกครัวเลยเธอก็เลยกลัวไม่กล้าที่จะบอกใคร
พอไปตรวจสอบอวัยวะเพศของลูกสาวของน้องเนี่ยนะคะ
ก็พบว่าร่องรอยมันมีร่องรอยฉีกขาด
จึงนำเรื่องนี้นางน้อยเนี่ยนำเรื่องนี้ไปบอกกับญาติฝ่ายสามี
บอกว่าให้ช่วยตักเตือนหน่อยช่วยตักเตือนสามีหน่อย
และตัวสามีเองที่สุดแล้วตอนนั้นนะตอนปีหกหนึ่งที่เกิดเรื่อง
รับปากดิบดีเลยค่ะบอกว่าจะไม่ทำอีกรู้สึกผิดจะไม่ทำอีก
และหลังจากนั้นก็คลอดลูกสาวคนเล็กคนที่สอง
นางน้อยค่ะตัดสินใจพาลูกสาวสองคน
เดินทางกลับไปอยู่กับครอบครัวที่สปปลาว
เพราะอะไรเพราะทุกครั้งที่สามีเมากลับบ้านมา
ลวนลามแล้วก็ทำอนาจารย์ลูกสาวตลอด

นี่ไงทนไม่ได้ก็เลยหอบลูกสองคนกลับไปอยู่สปปลาวนะคะ

เพราะว่าสามีเนี่ยเดินทางเดินทางตามไปง้อเธอให้กลับมาอยู่ด้วยกัน
แต่นางน้อยเนี่ยไม่ยอม
พอไม่ยอมเสร็จปุ๊บเอาอีกแล้วขู่ฆ่า

จนกระทั่งนางน้อยก็เลยต้องออกอุบายแบบนี้

หลังจากนั้นค่ะตัดสินใจนางน้อยตัดสินใจเด็ดขาดเลยนะคะ
โทรศัพท์ประสานเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัว
จังหวัดอุดรธานีบอกว่าช่วยหน่อย
ช่วยไปรับตนเองกับลูกสาววัยสิบเอ็ดขวบ
สะพานมิตรภาพไทยลาวจังหวัดน้องคาย
ไปรับมาสุดท้ายแจ้งความดำเนินคดีกับสามีนะคะ
เจ้าหน้าที่นำเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดขวบที่เป็นเหยื่อ
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบ้านผือ
พอไปตรวจสอบแล้วก็พบร่องรอยว่าน้องโดนข่มขืนจริง
นำไปดูแลที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุดรธานี

เพราะว่าต้องไปดูแลลูกสาวคนเล็ก
ส่วนผู้ต้องหาผู้ชายพ่อแท้ที่ไปข่มขืนลูกเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจสอบปากคำก็ยังคงให้การปฏิเสธนะ
แต่ว่าเอาล่ะสุดท้ายตำรวจควบคุมตัว

ใช้กำลังข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตนเอง
กระทำอาณาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
โดยเป็นการกระทำแก่ผู้สืบสันดารที่อยู่ในความปกครองค่ะ
นำเสนอข่าวแบบนี้ก็ยังคงอยากให้เห็น
ว่าเรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริงเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยดูแลนะ ค่ะ